จริงดิฉันไม่รับถุงมานานแล้วนะ
พักหนึ่งแล้วแต่ที่เขาเริ่มรณรงค์กันตั้งแต่รู้สึกพฤศจิกายน

เข้าร้านค้าสะดวกซื้อ

เออก็ เถียง กันอะ หาว่าคน เยอะหรือเปล่าเปล่าเสียง

ถ้าไม่ใช้ถุงพลาสติก

มันใช้อะไรแทนแทนถุงได้บ้าง อยากได้ไอเดียสนุกสนุกไม่เอาถุงผ้าด้วยนะถุงผ้า
ผ้าได้ไหมถุงผ้ามันธรรมดา ผมมี
คุณนี่เอาไป เอาไว้คุมหัวเหรอ?

ลองคุมให้ดูหน่อยสิ อ่าอันนี้ก็เข้าเข้า

อะไรอะ ตะก้าเบเกอรี่เหรอคะ

นี่คุณจะบอกว่ามีเหตุการณ์

แล้วก็มาปรับใช้เป็นเอาไปซื้อของตามร้านค้าได้
จริงอันนี้มันคือมันคือแบบนี้เลยใช่ไหม

พกผ้าคลุมอย่างนี้ค่ะเอาไว้อยู่แล้ว

แล้วก็กางผ้าเอาของวางตรงกลางคุณผู้ชมผูกเลยค่ะ
ป๊บเนี่ยมันก็จะเป็นถุงฮิ้วได้
แต่ลักษณะของคุณอรัชพรมันจะมีผลกระทบตามมา

เปียก ก็ไม่ต้องซื้อของเปียกก็ถือเอาค่ะ

ไปซื้ออาหารสดพวกปลาพวกปู
ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกจะเอาอะไรใส่

เออไหวอยู่ดิฉันเห็นบาง คนเอาถังใส่ เออค่ะ
ถังกระมังอะไรหายหายก็มานะ
หมดอะไรคอนโดที่เลี้ยงปงเลี้ยงปลามาหมดเลย
แต่คันว่าจะให้พกไปตลอดบางคนเขาก็ลืมไง

ลองดูเดี๋ยวคุณผู้ชมส่งมา
ว่าคุณผู้ชมเอาอะไรไปซื้อของแทนถุงพลาสติก
นี่ของเรามีของแล้วไอเดียของเราแล้ว เอาเดี๋ยวมา ดูกันหน่อยผ่านไป สอง สาม วันเนี่ยโอ้โหในโซ เลี้ยง ปุ๋ยค่ะ
เชียลนะมันก็มีสีสัน คนเขาก็ประดิษฐ์ประดอยหรือสรรหาของไปใส่ไปใส่ของกันนะนะฮะเอามาดูกันหน่อยคุณผู้ชม ใช่
กับมาตรการที่เราจะงดใช้ถุงพลาสติกกัน
แล้วก็ลดปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อม

ผู้บริโภคเขาเริ่มมีการปรับตัว
ส่วนหนึ่งคือซื้อของน้อยชิ้นลง
จากเดิมไปก็ซื้อเยอะแยะมากมายก็ซื้อสักชิ้นสองชิ้น
จะได้แบบถือติดไม้ติดมือขวดนงขวดน้ำ

นี่แหละเป็นผลกระทบที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายของได้น้อยลงด้วย

ในโลกออนไลน์มันมีกระแสบางส่วนนะโอ้ยยากลำบากเหลือเกินในการซื้อของเนี่ยบางทีลืมเอาถุงผ้าไปทำยังไงล่ะ
นะมันซื้อของมันก็ลำบงลำบากมันต้องมีขั้นตอนในการปรับตัวก็บ่นกันไปขณะที่บางส่วนเขาก็มีไอเดียคุณ
เขาเอากระชังใส่ปลาเนี่ย เหมือนเป็นคอนโดปลาเนี่ย สะพายไปอะใส่ของเอ้ยมันเก๋ดีเหมือนกันนะ ใช่ เนี่ย
ก็ใส่ของได้เยอะนะแบ่งเป็นชั้นได้ด้วยของเปียกชั้นล่างของแห้งชั้นกลางอะไรอย่างนี้
มันเท่ดีเหมือนกันนะอย่างภาพต่อไปก็จะมีคนเอาถุงปุ๋ยไป
ถุงปุ๋ยถุงกระสอบเนี่ยก็ใส่กันได้เยอะเหมือนกันนะฮะ
นี่เขาดัดแปลงเย็บเป็นที่สะพายคุณ
เออคือเดี๋ยวนี้มันมีคนเอาถุงปุ๋ยเอากระสอบมาทำเป็นกระเป๋าก็เยอะนะคะ
เยอะมีขายก็มีนะแล้วก็บางคนก็เอารังกระดาษ
นี่เนี่ยถ้าเป็นถุงแบบนี้มันก็จะยังพอใส่ของเปียกได้นะ
ใช่อันนี้รังกระดาษก็ห่อกันไปกระมังก็มาไอ้คุไอ้ถังอะไรก็มากันหมดอะ
อุปกรณ์ที่ไม่คิดว่าจะใส่ได้อะที่มันพีคสุดอะไรรู้ไหมรถเข็นเนี่ยรถเข็นปูนเนี่ย

แล้วเข็นจากบ้านไปยังไงอะไรอย่างเงี้นะฮะ ไปไซส์งานเนี่ยแง่เลย
บางคนก็มีหงมีหายอะไรกันมาบางคนเขาตั้งใจจริงแต่บางคนเหมือนนี่อันนี้ก็
อันนี้หม้อนึ่งอะไรแบบนี้นะก็ใส่กันไปนะฮะ
คือมันก็แล้วแต่ล่ะ นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาบอก

แต่ว่าช่วงนี้มันทำผมว่ามันน่าจะเป็นกระแสทำให้คนเอาเอาตะกร้าสารที่เป็นโอ ท็อปนะ มาใช้ได้เหมือนกันค่ะ เออ น่ารัก
บางทีเขาก็ตะก้าสารแบบนี้มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะอุดหนุนสินค้าโอท็อป
มันก็เป็นต่างนานานะฮะบางคนก็ใช้ตะก้าที่ใส่ของจักรยานนี่แหละมันก็ใส่กันไปใช้ชะลมชะลอมอะไรกันไป
มันก็เป็นกระแสบางคนก็ไปโพสต์ในในเพจของร้านสะดวกซื้อว่าเนี่ย บางทีน้ำแข็งมันจะละลายทำไงดี
นี่ไงใส่ตะก้าหน้ารถ
แต่ว่าอีกทางหนึ่งมันก็เกิดกลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานะฮะเพจดังเขาก็มีการไปประนามผู้ชายคนหนึ่งที่
เรื่องของการโพสต์งดรับถุงพลาสติกแต่เขาก็ไปหยิบตะก้าของร้านสะดวกซื้อที่คุณบอกอะเนี่ยกลับ
ผมอยากถูกด่าเพื่อความเป็นสิริมงคลในปีใหม่ครับ มันดีเหรอ

คุณผู้ชมจะใช้อะไรในการไปซื้อของ
เดี๋ยววันนี้จบรายการแล้วก็จะขนรังนี่แหละไปซื้อของ

ไปซื้อคือเซเว่นเนี่ยถ้าเกิดว่าไปซื้อของขนมแห้งเนี่ย

แต่ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวเป็นอะไรที่ต้องอุ่นร้อน

อะไรที่เป็นของเปียกยังใส่ถุงพลาสติกให้
แต่ว่าถามว่านโยบายที่ออกมาดีไหม
ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีการประเมินผลกระทบที่จะ

มีประสิทธิภาพคือช่วยลดปัญหาขยะ
ช่วยลดโลกร้อนแต่ประสิทธิผลอะ
ผลกระทบด้านอื่นเนี่ยเพราะว่ามีเสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
บอกว่าขายของได้น้อยลง

อย่างเราไปตลาดสดอย่างนี้ค่ะไปซื้อของเปียก
อาหารเปียกอย่างนี้อาหารทะเล

ยังคงต้องใช้ถุงพลาสติกนะคะ
นี่ค่ะเราไปสำรวจที่ตลาด

แม่ค้าขายของสดบอกว่า
นโยบายลดใช้ถุงพลาสติกเนี่ย
กระทบต่อการค้าขายมาก

ยังคงต้องใช้ถุงพลาสติก
โดยไม่มีทางเลือกอื่น

เป็นแม่ค้าขายกะทิในตลาดสด

เปิดมายาวนาน ยี่สิบห้า ปีแล้ว

ก็ต้องใช้อย่างน้อยสามถุงแล้ว
คือถ้าเป็นหัวกะทิก็ต้องใช้ถุงร้อน

ต้องแยกกันแล้วเอาทั้งหัวทั้งหาง
ที่เราถือถุงฮิ้วอะค่ะเนี่ยเห็นไหม

มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องใช้ถุงพลาสติก
บอกว่าครั้นว่าจะให้ลูกค้าเตรียมมาเองเนี่ย

ลูกค้าบางคนพอไปถึงไปสั่งแล้ว

ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกลูกค้าทำไง

กลายเป็นว่าพ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้ไปอีกนะฮะ
คุณสุนิสาบอกว่าอย่างน้ำตาล

พอแบ่งขายก็ต้องใช้ถุงพลาสติกอีกค่ะ

เวลาลูกค้าสั่งของเยอะก็ต้องใส่ถุงรวมให้เขาอย่างนี้
แต่อย่างนี้โอเคได้อยู่ถ้าเกิดใส่ถุงรวมคุณก็ไปใส่ถุงผ้า
กระสอบปุ๋ยอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นในตลาดนะคะ
เป็นลูกชิ้นทอดนายโสพลอวยสินบอกว่า
ต้องซื้อวัตถุดิบในตลาดสดหลายอย่างรวมกันแล้วกว่าสิบกิโลกรัม
หากไม่มีถุงพลาสติกใส่ของรวมอาจจะตกหล่นระหว่างทางได้
ถ้าบังคับใส่ถุงจริงก็ต้องนำกระสอบป่านหรือกระสอบปุ๋ยมาใส่แทน
อันนี้ก็เป็นทางออกอีกแบบหนึ่งนะคะ
แม่ค้าแล้วก็ลูกค้าในตลาดสดเนี่ยถามว่าเขาสะท้อนกลับมายังไงบ้าง
ส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะบอกว่าการลดใช้ถุงพลาสติกเนี่ย
ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมเป็นเรื่องดีแต่อีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่ง
มันก็ไปกระทบกับการค้าขายเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อของในปริมาณมาก
ก็ต้องใส่ถุงรวมอยู่ดีถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ได้เอาของถุงมาเนี่ยนะคะ
ลักษณะการแก้ปัญหาแบบนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
ควรมีที่ทิ้งขยะรองรับปริมาณขยะให้เพียงพอ
แล้วก็กำจัดขยะเรื่องของพลาสติกให้ถูกวิธีมากกว่า
คือมันก็เป็นการขอความร่วมมือนะแต่ว่าตลาดสดเอง
ถ้ายังจำเป็นต้องใช้ก็ใช้แต่ว่าถ้าลดได้ก็ลด
ไม่ได้ว่าสั่งห้ามแบบตัดชึบเลยมันไม่ใช่แบบนั้นไง
นี้มันคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจากความเคยชินที่อยู่มานาน
มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวอันนี้เห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะ
แต่ถามว่าจะไม่ทำเลยมันก็ไม่ได้
ดิฉันเคยเจอนะคุณคือเอาไปถุงผ้าใช่ไหม
เวลาคุณไปซื้อแบ่งซื้ออะไรคุณก็ยื่นกล่องให้เขา
จริงอยู่ว่ามีบางคนที่ลืมแต่ว่าอย่างที่บอกครับ
มันคือช่วงระยะเวลาของการปรับตัวทิ้งไปสักพักนึง
คนจะเริ่มเรียนรู้เองว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรไป ใช่
อดทนอยากให้ช่วยกันอดทนอีกนิดนึง
แล้วก็จริงถ้ามีมาตรการอะไรช่วยเหลืออย่างเช่น

ต้องซื้ออีกบางคนที่เขาบอกว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายอยู่แล้ว
คนจนอย่างนี้ไปซื้อถุงผ้าสิบห้าบาทก็เป็นเงินอีกนะ

อย่างที่บอกว่าจริงเราดัดแปลงได้
ลองเอาของที่บ้านหิ้วมาด้วยอะไรมาด้วย
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดภาครัฐคุณต้องประชาสัมพันธ์ให้ครอบคลุม
ให้ประชาชนทุกกลุ่มเขารับทราบพร้อม
แล้วก็หาทางเลือกอื่นมีไหม

คือเสนอนโยบายมาแล้วต้องหาทางสนับสนุนนโยบายนั้นด้วย
อย่าเพิ่งอย่าให้เสนอมาแล้วก็ให้คนทำอย่างเดียว
บางทีมันปรับไม่ได้ในทันที
อย่างเรื่องนี้เหมือนกันค่ะเป็นที่วิภาควิจารณ์กัน
คนทำภาพออกมาล้อเลียนเยอะมาก
เรื่องของการเซ็นเซอร์ถุงพลาสติก
รณรงค์ลดใช้แล้ว
ขอความร่วมมือสื่อทีวี เซ็นเซอร์ถุงพลาสติกหน่อย โอ้โห หลายคนถึงขั้นว่า ครับ
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันไม่ใช่การฆาตกรรมไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่สิ่งอบายมุกอะไร
คุณจะให้เซ็นเซอร์ถุงพลาสติกในทีวีเนี่ยนะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์คุณวราวุฒิศิลปะอาชาใช่ไหม
ก็ร่วมกับสื่อแปดช่องด้วยกันไปเปิดงานนี่แหละค่ะ
ลดใช้ถุงพลาสติกแล้วบอกว่าขอความร่วมมือเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์พลาสติกแบ็คอันนี้ชื่องาน
โครงการโครงการชื่อโครงการเซ็นเซอร์พลาสติกแบ็ค
ก็เลยกลายเป็นประเด็นใช่ไหม
ซึ่งเนี่ยค่ะไทยรัฐออนไลน์ของเราก็เลยทำโพล
ลองทำโพลออกมาให้ดูเนี่ยเป็นภาพซ้ายมือ
การถุงพลาสติกถูกเซ็นเซอร์แล้วก็ขวามือไม่เซ็นเซอร์แล้วให้โหวต
แน่นอนคนก็ไม่เห็นด้วยอะคือคนก็งงว่า
อะไร มันจะเกินไปหรือเปล่าถึงก็ต้องมาเซ็นเซอร์กันแบบนี้
เรื่องนี้เลยต้องมีการชี้แจงกันหน่อยนะคะ
ก็คือความตกลงร่วมมือกันระหว่างสื่อกระทรวงทรัพย์แล้วก็สถานีโทรทัศน์แปดช่อง
ให้รณรงค์งดใช้ถุงพลาสติกผ่านสื่อโทรทัศน์
เรื่องนี้อย่างที่บอกว่า เขาบอกว่ารายการข่าวภายใต้
โครงการทำความดีด้วยหัวใจลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติก
เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนงดใช้ถุงพลาสติกหูฮิ้วอย่างจริงจังเนี่ย
ก็คือเริ่มแล้วหนึ่งมกราคมถูกไหมคะ
เขาก็เลยอยากจะขอความร่วมมือในรายการทีวีก็ดีละครก็ดี
คนก็บอกว่าโอ๊ยไก่แค่ทำเบลอภาพอะ

คือเหมือนกับหลายอย่างที่มันเป็นปัญหาที่เขาพูดถึงกันมานานว่า
ไอ้การเบอร์ภาพที่มือถือของชิ้นเล็กแล้วมีควันลอยออกมาเนี่ย

ไอ้การเบลอขวดที่มันเป็นแอลกอฮอล์เนี่ย
คุณไม่รู้จริงเหรอว่าเด็กจะไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณคิดว่าเขาจะไม่รู้เลยเหรอว่ามันคืออะไร
คือลักษณะการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
การเบลอภาพมันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเรื่องของจิตสำนึก

หนึ่งเพจที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นเพจที่เรารู้จักกันดี

อันนี้ขออภัยนะคุณผู้ชมทุกคนเรียกกันแบบนี้จริง

เพจจาก็ทำโพลเหมือนกันดราม่าอดิก
คุณคิดว่าการเบลอภาพถุงพลาสติกในทีวี
จะช่วยลดค่านิยมการใช้ถุงพลาสติกแบบหนเดียวทิ้งได้หรือไม่

เรื่องนี้ค่ะนายวราวุศิลปะอาชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เลยต้องออกมาชี้แจงอีกทีนึงนะว่า
การเบลอถุงพลาสติกเนี่ยมันจะช่วยสร้างการรับรู้
เน้นกลุ่มผู้ชมละครแล้วก็รายการต่างทั่วไปเป็นหลัก
กระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบลดและงดใช้ถุงพลาสติกอย่างถาวรในอนาคต
ซึ่งสถานีโทรทัศน์ที่เข้าร่วมก็จะทยอยคัดเลือก
ภาพในละครหรือรายการโทรทัศน์ที่มีถุงพลาสติกออก
ให้ความรู้เกี่ยวกับการลดใช้ถุงพลาสติกอย่างต่อเนื่อง
เขาบอกว่าผมไม่ได้ให้คุณไปเบลอไปโมเสกไปใจเซ็นเซอร์ไม่ได้ให้เซ็นเซอร์แบบนั้น
อาจจะเป็นพระเอกเข้าร้านสะดวกซื้ออย่างนี้
ซื้อของแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกมาเอากลับบ้าน
เอาของวางที่โต๊ะแล้วก็เอาถุงพลาสติกไปทิ้ง
อันนี้คือการใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง
ถ้ามันมีฉากแบบนี้อย่าให้ตัดออก
ช่วยได้ไหม เออไม่ให้นำเสนอกัน
ถุงพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้ง

อาจจะเปลี่ยนเป็นพระเอกถือถุงผ้าไป
เข้าร้านสะดวกซื้อซื้อของอะไรแบบนี้

แต่ว่าไม่ได้ให้ไปเบลอภาพอันนี้เขาชี้แจง

มีคุณผู้ชมก็บอกว่าว่าอุตสาหกรรมเองก็ต้องปรับตัว
ไม่ใช่ให้แค่ประชาชนปลายทางปรับตัว

เขาเซ็นเซอร์จมูกเขาเซ็นเซอร์คาง ก็มีพาส

แล้วก็มีผู้ชมเสนอมาบอกว่าถ้ารัฐบาลจะส่งเสริมเรื่องนี้
คุณแจกไปเลยครับบ้านละหนึ่งถุงผ้า
เป็นการนำร่องอะไรแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าเขาจะได้มีติดตัวไว้อย่างน้อยครอบครัวละหนึ่งถุง

ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวชวนคุณรัชพรไปช่วยถือ

ประมาณนี้ จ่ายดิฉันถือให้ได้โอเค
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นกันมีการปรับตัวกันบ้างแล้ว
คือพ่อค้าแม่ค้าเริ่มใช้กล่องกระดาษ
กับจานกระดาษในการขายของ
ไม่ใช้กล่องโฟมกับจานพลาสติกจานโฟมต่างนานา